ตำรวจได้ร่วมกับทหารนะคะลงพื้นที่บุกค้นแหล่งซื้อขายปืนเถื่อนออนไลน์ค่ะ
พฤติการของกลุ่มเหล่านี้นั่นก็คือก็จะมีการตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมา
แล้วก็จะมีการส่งคลิปวิดีโอปืนมาให้ดูถ้าเกิดว่าพอใจ
เขาก็จะสั่งซื้อผ่านไลน์นี่แหละค่ะ
รวมถึงก็จะมีการจัดส่งผ่านปรายศนีย์
เจ้าหน้าที่บอกว่าเฉพาะในกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
สามารถยึดปืนเถื่อนได้กว่าห้าร้อยกระบอกค่ะ
ปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งก็สนที่กำลังร่วมกับตำรวจทหาร
ร่วมกันจับกลุ่มนายวิชิตรุ่งรัชชัยเจริญ
ภายในบ้านเลขที่ เก้าสิบสองทับยี่สิบ ซอยวัดสวนส้มตำบลสำโรงใต้อำเภอพระประแดง
พร้อมกับของกลางเป็นปืนวินกันแบบลูกโม่ดัดแปลง
ใช้กับกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดมิลลิเมตรหนึ่งกระบอก
ปืนไทยประดิษฐ์สามกระบอกเครื่องกระสุนปืนชนิดต่างอีกจำนวนมาก

แต่ละกล่องก็จะระบุชื่อผู้ส่งไม่ซ้ำกัน
แล้วก็จะมีแท็บเล็ตอีกหนึ่งเครื่องด้วย
การจับกลุ่มครั้งนี้ค่ะเป็นการขยายผลมาจากการจับกลุ่ม
ซึ่งนายวิชิตมีชื่อตรงกับที่ระบุหน้ากล่องพัสดุ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพนะคะว่าปืนทั้งหมดสั่งซื้อจาก เฟซบุ๊ก
กระบอกละ ห้าพัน บาทเพื่อสะสมเนื่องจากว่ามีความชอบส่วนตัว
ไม่เคยนำไปก่อเหตุ
โดยก็จะหาข้อมูลจากแหล่งจำหน่ายอินเตอร์เน็ต
จนพบเฟซบุ๊กเปิดกลุ่มซื้อขายก็เลยเข้าไปขอเป็นสมาชิก
ซึ่งก็กลุ่มนี้นะคะจะมีการคัดกรองว่าใช่ตำรวจแอบแฝงตัวเข้ามาหรือเปล่า
หากสนใจกระบอกไหนเจ้าของปืนก็จะส่งคลิปวิดีโอทดสอบการยิงมาให้ดู
เมื่อตกลงซื้อขายคนซื้อก็จะโอนเงินไปตามราคาที่แจ้งไว้

ซึ่งแต่ละกระบอกนะคะก็จะมีกระสุนปืนแถมให้ด้วย
โดยตัวเองเคยสั่งซื้อมาแล้วสี่กระบอก
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
บอกว่าตำรวจก็ได้แจ้งข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตทางนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
มีการปิดล้อมตรวจค้นแหล่งจำหน่ายปืนออนไลน์
สามารถยึดปืนเถื่อนได้แล้วกว่า ห้าร้อย กระบอก
ส่วนใหญ่กลุ่มที่สั่งซื้อมีประวัติ
เคยเป็นนักโทษที่พ้นคดีจากเรือนจำมาแล้ว
ระดมจับกลุ่มต่อเนื่องพบว่าเว็บไซต์เหล่านี้ก็ทยอยปิดลงบ้างแล้ว
โดยก็จะเร่งติดตามผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป